คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามต่อนะคะกรณีที่หมอปลาพาทีมสื่อมวลชนนะคะ
บุกเข้าไปที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมสถานที่จำพรรษาของหลวงปู่แสงนะคะ
แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างที่เราตามข่าวกันมาว่าหลวงปู่แสงท่านมีเมตตามาก
ท่านให้อภัยกับทุกคนเลยนะคะแต่ว่าการกระทำบางอย่างของหมอปลาเนี่ยค่ะ
มันเป็นความผิดตามกฎหมายที่เราก็ให้ข้อมูลกันไปว่านักกฎหมายหลายท่านออกมาบอกว่า
เป็นความผิดอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้ด้วยซ้ำ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีตำรวจก็สามารถดำเนินการได้เลย
แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โอ้โหไปถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะคะพี่อุ๋ย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ ดูแลเป็น
คือได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
พูดถึงประเด็นข่าวคราวที่เกี่ยวกับพระสงฆ์
หลายกรณีรวมถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่แสงด้วยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าได้สั่งการให้ทางสำนักนายกรัฐมนตรี
สำนักงานพระพุทธศาสนามาตรวจสอบ
แล้วก็ให้ดำเนินการทุกอย่างตามระเบียบปกครองของคณะสงฆ์ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงนายกรัฐมนตรีนะคะ
การปกครองสงฆ์มันก็มีระเบียบของทางสงฆ์เขาอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ก็เป็นการบริหารของเจ้าคณะเขตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอะไรเขาอยู่
ของท่านอยู่นะแล้วเราก็ต้องเข้าไปดูแลใช่ไหม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคนของเรานี่แหละประชาชนนี่แหละ
นะอย่าไปทำให้ท่านเสียหาย
แต่ถ้าท่านทำเสียหายของท่านเอง ก็ต้องช่วยกันแจ้งแจ้งมานะ
เพื่อจะเข้ารับไปตรวจสอบแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการนะ
ซึ่งก็มีราชสมาคมดูแลตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะ
คือนายกรัฐมนตรีพูดถึงในภาพรวมนะคะ
ในช่วงนี้ที่มีข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์บางรูปที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ก็ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการนะคะ
ค่ะก็ตอนนี้คณะกรรมธิการศาสนาและสำนักพระพุทธศาสนากำลังดำเนินการตามขั้นตอนอยู่
คือปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็มีคำถามตามมานั่นแหละว่า
ได้ทำหน้าที่อย่างเข้มข้นในการที่จะดูแลจัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือไม่อย่างไรใช่ไหม
ใช่ค่ะทำไมต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอปลามือปราบสัมภเวษีหรืออย่างไร
เพราะว่าหลายข่าวก่อนหน้านี้หมอปลาก็ไปบุกไปลุยอะไรอย่างนี้
แต่มันก็มีคำถามตามมาว่าอ้าวแล้วอย่างหมอปลาเนี่ย
เขามีอำนาจเข้าไปบุกไปตรวจไปค้นไปถามไปอะไรยังไงเนี่ย
คำถามที่มีมายังหน่วยงานที่เขารับผิดชอบดูแลเนี่ย
ถ้าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
วันนี้คุณอนุชาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าทางรัฐบาลมอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนา
เป็นผู้กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสงฆ์เรื่องของวัด
แล้วไม่ได้เพิ่งมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหรือว่าดูแลนะครับ
ความจริงทำงานมาตลอดทำงานมานานแล้วด้วย
ส่วนข้อกังขาเกี่ยวกับความศรัทธาของคณะสงฆ์
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไม่ต้องพึ่งพาใครมาบริหารจัดการ
สำนักพุทธมีตัวแทนพระเป็นตัวแทนพระที่คอยดูแลมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปพึ่งบุคคลใด โดยคนที่อ้างตัวว่าจะเข้ามาดูแลศาสนา
การกระทำอาจจะเหมือนดีแต่ทำให้คนมองผ้าเหลืองมองศาสนาไปอีกแบบ
การกระทำเช่นนี้ถูกต้องแล้วหรือไม่
คุณอนุชาบอกว่าแล้วผู้ที่ทำเนี่ยมีจิตใจปกติหรือเปล่า
อย่างกรณีของหมอปลา จะให้เป็นไปตามกฎหมายที่นักกฎหมายระบุว่ายอมไม่ได้นะ
เพราะมันเป็นอาญาแผ่นดิน คุณอนุชาบอกนะฮะ ค่ะ
นักกฎหมายระบุว่าเป็นเรื่องที่ยอมความไม่ได้เรื่องนี้ต้องเป็นอาญาแผ่นดิน
ซึ่งสำนักพุทธและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปดำเนินการตามกฎหมายนะฮะ ผมคิดว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยมันเหมือนดี แต่สิ่งหนึ่ง
ทำให้ผู้คนเนี่ย มองผ้าเหลืองมองศาสนาไปอีกอย่างหนึ่งท่านคิดว่าท่านทำถูกแล้ว ระยะยาวท่านทำไม่ถูกแน่นอนศาสนาเรามี สองพันห้าร้อย ปีคงไม่ต้องพึ่งท่านหรอกเพราะว่าท่านมีจิตใจที่ไม่ปกติแน่นอน ถ้าฟังอย่างนี้ก็คือรัฐมนตรีอนุชาก็จะให้สำนักพุทธเนี่ยไปดำเนินการทางกฎหมายกับทางหมอปลา

หรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่าง
รัฐมนตรีอนุชายังปฏิเสธนะครับบอกว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าสำนักพุทธ
ไม่ได้ทำงานไม่เข้มแข็งไม่ตรวจสอบกวดขันเรื่องของพระเรื่องของวัดนะครับ
แต่ทำมาตลอดมีมติของมหาเทราสมาคมที่จะกำกับดูแลต่อ
แต่มันต้องเป็นไปตามลำดับชั้นตามลำดับขั้นตอน
แล้วต้องตั้งบทลงโทษของพระแต่ละลำดับชั้นด้วย
หลายเรื่องก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
บางทีทำไปก็ไม่ได้แจ้งกับสื่อมวลชน
เพราะความเชื่อความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเนี่ยยังมีอยู่ในสังคม
ส่วนคนที่ไม่เชื่อหรือไม่ศรัทธาก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
การชี้แจงต่างอาจจะทำให้หลายคนดูเหมือนว่า
โอ้โหทำไมเรื่องนู้นเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางสำนักพุทธ

คุณอนุชาบอกว่าการชี้แจงก็ต้องเข้าใจว่ายุคสมัยนี้เนี่ย
ต้องทำให้รอบครอบก่อนถ้าชี้แจงไม่ถูกต้อง
แล้วเกิดความแตกแยก ก็ไม่ควรจะชี้แจง
เจ้าเนี่ยดูแลมาตลอด เป็น บางครั้งเนี่ยเราชี้แจงเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าโลกยุคปัจจุบัน
เป็นโลกยุคอะไรโลกยุคของการสื่อสารที่ค่อนข้างมีจำนวนมาก
เราไม่อยากเห็นความแตกแยกความคิดเห็นความแตกแยกในสังคมมีมากกว่านี้
บางครั้งผมตัวผมเองเป็นคารวาสพูดมากไปนะครับ
ก็เท่ากับว่าคารวาสมาวิเคราะห์วิจารณ์ซะเอง
ซึ่งผมคิดว่าบางครั้งมันไม่ถูกต้อง
นะครับ เราต้องให้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันปรากฏในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะ
รัฐมนตรีอนุชาก็ยืนยันเหมือนท่านนายกนะฮะ ค่ะ
กำลังพิจารณาแล้วก็ร่างข้อเสนอมายังคอลโมให้พิจารณาอยู่ด้วยนะครับ
ว่าควรจะมีบทลงโทษแล้วควรจะมีโทษทางอาญาตามมาด้วย
ไม่ใช่แค่ว่าปราชิกแล้วก็ แล้วก็จบกันไป ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่กลัวอะไรประมาณอย่างนั้นศึกแล้วก็อืม นะคะ
แต่ทีนี้ค่ะกรณีของหมอปลาและทีมงานที่บุกเข้าไป สร้างเรื่องสร้างราว
กลายเป็นข่าวใหญ่กรณีหลวงปู่แสงเนี่ยนะคะ
ทำให้ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านนะคะ
ที่ยืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการตั้งคำถามไปว่าอ้าวแล้วแบบนี้กรณีเก่าที่หมอปลาและทีมงาน
เคยบุกเข้าไปตามวัดไปศึกพระรูปนั้นรูปนี้
มันจะแบบสร้างหลักฐานเท็จอะไรด้วยไหม
มันจะเป็นความผิดตามกฎหมายด้วยไหม
คนก็เลยนึกไปถึงคดีเก่าเหตุการณ์เก่าอะค่ะพี่อุ๋ย
แล้วคนนี้มาแล้วค่ะคุณสนทิยาสวัสดี
อดีตที่ปรึกษากรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนรัศดร

ใช่ค่ะไปกองปราบค่ะ
แจ้งความจะเอาผิดหมอปลาตามพรบคอมพิวเตอร์และพรบคณะสงฆ์
รวมถึงความผิดอื่นอื่นด้วยค่ะนี่ค่ะ
ก็บอกว่ามันเป็นการจาบจ้วงนี่นะคะใช้วิธีการล่อให้กระทำความผิด
มันเป็นวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
คุณสนทิยาบอกว่าการเคลื่อนไหวของหมอปลาและทีมงานในบางเรื่องบางประเด็น
มันก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมอันนี้ก็ยอมรับ

หมอปลาก็ยอมรับเองว่าส่งทีมงานไปล่อซื้อ
แม้ว่าหมอปลาและทีมงานจะกราบขอโทษต่อหลวงปู่แสงไปแล้ว
แต่การกระทำที่เกิดขึ้นความผิดมันสำเร็จไปแล้วอะค่ะ
มันเข้าข่ายการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา
คุณสนทิยาขอให้ตำรวจกองปราบ
ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่แสงเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สี่ ข้อ

หมอปลาและทีมงานที่กระทำความผิดมีทั้งหมดกี่คน
ทั้งในส่วนของการบุกรุก การไลฟ์สดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้ดำเนินการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ทางราชการ
เช่นในอำเภอผอสำนักพุทธจังหวัดว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ตรวจสอบคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาที่อ้างถึงร้อยเอกธรรมนัฐนะคะ
ว่าช่วยอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบเนี่ยขยายผลให้หน่อยได้ไหมประเด็นนี้
ตรวจสอบหมอปลาด้วยมีอำนาจอะไรในการไปตรวจสอบวัดหรือว่าสำนักสงฆ์
แต่ประเด็นสำคัญที่คุณสนทิยาบอกว่าคาใจมากที่สุดเลยค่ะ
ก็คือคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาที่อ้างร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ประสานตำรวจคอยอำนวยความสะดวกในการเข้าไปบุกเข้าไปในสำนักสงฆ์ของหลวงปู่แสงอะ
อันนี้คือจริงหรือเปล่า ถามหน่อยว่าจริงไหม
เขาจะมีทีมของร้อยเอกธรรมนัฐคือคุณกันจอมพลังเนี่ยจะไปด้วย
คุณกันจะไปกับหมอปลาหลายเรื่องแล้วไงก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าว
ช่วงหลังเนี่ยจะไปหลายเคสอยู่
ขยายผลตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะ อืม กรณีของภรรยาของหมอปลากล่าวว่า มีร้อยตำรวจเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ให้การสนับสนุนหรือโทรมาให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ หรือไปดูแลความสงบเรียบร้อยนั้น ก็ต้องถามกลับไปว่า
เอกธรรมนัสพรหมเผ่ามีหน้าที่อะไร ที่ไปช่วยไปเสริม เกี่ยวกับการทำงานของหมอปลา
ก็เนี่ยแหละค่ะแล้วขอเพิ่มเติมว่า

หลายคดีที่หมอปลาและทีมงานบุกไป

ว่ามันมีการสร้างหลักฐานเท็จมีการล่อซื้อ

ผู้แทนราษฎรด้วยนะฮะ ค่ะ
แล้วหนึ่งในคณะกรรมธิการเนี่ย

คุณสมหญิงท่านผู้ชมน่าจะจำได้นะครับ

หลังจากที่หลวงปู่แสงท่านไปจำ

คุณสมหญิงนี่ก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงนะฮะ

รับไม่ได้กับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของหมอปลากับทีมของหมอปลา
คุณสมหญิงเป็นกรรมธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสภาผู้แทนรัศดรด้วยนะครับ
วันนี้บอกกับเราบอกว่าหลังจากที่หลวงปู่แสง
ท่านมีเมตตาอภัยให้หมอปลาแล้วก็ทีมงานรวมถึงทุกคน
ตัวคุณสมหญิงในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสงก็ตั้งใจทำความประสงค์ของหลวงปู่
แต่ในส่วนของลูกศิษย์คนอื่นเนี่ยเขาต้องการให้ดำเนินคดี
แล้วต้องการตรวจสอบการทำงานของหมอปลา
ซึ่งวันพรุ่งนี้ มีหลายกลุ่มจะมายื่นหนังสือเรียกร้องยื่นหนังสือร้องเรียน
ต่อคณะกรรมธิการศาสนาที่สภาผู้แทนราษดร
ซึ่งเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ต้องนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุม
ก็คงเรื่องที่ชัดเจนก็คงเป็นเรื่อง ดำเนินคดีหมอปลา
หรือเอาเข้าสู่กรรมธิการให้วางหลักนโยบาย
ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้เป็นบทเรียน
อันนั้นเป็นเรื่องของกรรมธิการ

ต้องมาคุยกันเพราะว่ากรรมธิการก็มีทุกพักการเมืองอยู่แล้ว
แล้วว่าการที่หมอปลาเข้ามาดำเนินการอย่างนี้เนี่ย
เราก็รู้ว่ามันสิ่งที่มันออกมามันไม่สวยงาม

เราก็ต้องมาพูดกันในหลักเกณฑ์ว่า เขามาได้ยังไง
ต้องทำยังไงต่อไปสิ่งเหล่านี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีก
หมายถึงว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่
อย่างสื่อจริงแล้วเนี่ยสื่อก็อยากให้สื่อทำหน้าที่
ในเรื่องที่ต้องไปพูดแทนคนอื่น

หมอปลาก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องไม่เหมาะสม
และหลังจากที่หมอปลายอมรับความผิด
หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะทำแบบนี้อีกหรือเปล่า
หรือจะมีการแก้ไขมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไง

คุณสมหญิงบอกว่าปัจจุบันมีหลายหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบอยู่แล้ว
ที่มีเจ้าคณะปกครองเป็นขั้นเป็นตอน
หากจะตรวจสอบก็ต้องทำตามขั้นตอนไม่ได้บุกเข้าไปเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณสมหญิงบอกว่าอย่าไปทำเหมือนกับว่าตัวเองเก่งแล้วเป็นคนดัง
แล้วจะไปขู่ใครก็ได้ ในส่วนของสื่อมวลชนก็อยากฝากบอกให้มีความเป็นกลาง
และพยายามไม่ใช้วาจาจาบจ้วงก้าวร้าวซึ่งมันไม่เหมาะสม
แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะนั่งอ่านที่ข้อความขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวี
ก็มีการตั้งคำถามไปที่สำนักพุทธด้วยนะคะก็คือต้นทางอะค่ะ
ว่าถ้าสำนักพุทธแบบทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยก็คงจะไม่มีหมอปลาที่ไปบุกวัด
ไปบุกสำนักสงฆ์อะไร คนยังให้กำลังใจหมอปลาก็มีบอกหมอปลาทำเรื่องดีๆก็มีเยอะนะ ครับ อ่า
หลากหลายความเห็นค่ะแต่ทีนี้ค่ะเรื่องของการเอาผิดเนี่ยมีต่อค่ะ
นักร้องคุณศรีสุวรรณจัญญาค่ะเลขาธิการส
กรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะคะ
อยากจะให้เอาผิดในอำเภอป่าติ้ว
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะโสธร
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ทำไมปล่อยให้หมอปลาและพวกพาทีมสื่อมวลชนบุกเข้าไป
ถึงสำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่ป่าติ้วยะโสธร
แล้วไปกล่าวหาหลวงปู่แสงยานวโร
คุณศรีสุวรรณบอกว่าการกระทำของหมอปลาและทีมเนี่ย
มันเป็นการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
มันเป็นพยานที่จะเอามากล่าวหา
แล้วก็ใช้กิริยาวาจาท่าทางไม่เหมาะสมเลย
ทำให้ศิษยานุสิตและประชาชนไม่พอใจในพฤติกรรมของหมอปลาและคณะ
นะคะคุณศรีสุวรรณก็เลยบอกว่าถ้าตั้งข้อสังเกตกันดีเอาแบบให้ชัดน่ะ
การบุกเข้าไปมีในอำเภอป่าติ้วไปด้วยนะ
ผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดยโสธรไปด้วยนะ
ตำรวจก็ไปด้วยนะแล้วบุคคล ดังกล่าวเหล่านี้ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ อืม
แต่ทำไมปล่อยล่ะทำไมปล่อยให้หมอปลาให้ทีมงานหมอปลา
แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับหลวงปู่แสงแบบนั้น

ปปชตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้ให้หน่อย
ในทางกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง

และอีกสำคัญก็คือมิให้ เกิดกรณีอย่างนี้ซ้ำขึ้นมาอีก
โดยเฉพาะหากจะมีใครก็แล้วแต่
ในการไปล่อ ซื้อล่อการกระทำให้เกิดความผิดนะครับ
แล้วก็ เชิญชวนให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ร่วมทีมไปด้วยในการไป เป็นเกาะป้องกันตัว
อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้อง

เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐถูกยืมมือ
ใช้ตำแหน่งหน้าที่เป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์แอบแฝง

ไต่สวนสอบสวนเอาผิดลงโทษขั้นสูงสุดนะคะ
ท่านผู้ชมครับปัจจุบันหลวงปู่แสงท่านจำวัด
อยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริงนะฮะ ค่ะ
ท่านอายุเก้าสิบกว่าเกือบร้อยปีแล้วนะครับ
วันนี้ทางผู้ราชการจังหวัดอำนาจริงเนี่ย

แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาจัดตั้งกองอำนวยการ
รักษาความปลอดภัยที่วัดป่าอรัญญาวิเวก
นี่ฮะก็มีฝ่ายปกครองด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยชรบด้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้น
แต่ตอนนั้นอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่ยะโสธรที่ป่าติ้ว
วันนี้มีศิษยานุสิตของหลวงปู่แสง
เดินทางมารอกราบนามัศกาลหลวงปู่แสงตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ชมครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งกำหนดให้เข้านามัศกาลหลวงปู่คือบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
นี่ฮะวันนี้หลวงปู่ท่านก็มา ให้สินให้พรญาติโยม
นี่จะใช้ไม้ลักษณะแบบนี้นะครับแตะไปที่ตัวของญาติโยมที่มากราบนี่นะฮะ
ทางรองผู้ว่าเองก็มา หารือแนวทางในการบริหารจัดการเวลาการดูแลหลวงปู่
แล้วก็พื้นที่วัดต่างต่างด้วย ช่วงเช้าหลวงปู่แสงก็ให้ญาติโยม
ได้นำพระทหารเช้ามาถวายนะครับ แล้วยังได้ถามญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศ
บางทีท่านก็ถามว่าเออเป็นยังไงน้ำพอทำนาไหม สักพักหนึ่งท่านก็กลับเข้ากุฏินะครับ
เพราะว่าวันนี้ช่วงเช้าท่านอาการค่อนข้างอ่อนเพลีย มีคลิปวีดีโอหนึ่งขณะที่หลวงปู่แสงท่านได้ พูดคุยกับลูกหลานนะครับ
ที่วันนี้มากราบนะ แล้วอยากจะนิมนต์ท่านให้กลับไปที่บ้านที่จังหวัดขอนแก่น
ลูกหลานบอกจะได้ดูแลหลวงปู่อย่างใกล้ชิดมากขึ้น ผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก นะฮะ ได้เอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
หลวงปู่ท่านจะบอกว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านลองฟังดูนะฮะ
สิไปน้ำบอ สิอยู่นี่ติ บ่บ่บ่ ไปน้ำคนดอก ถามสิอยู่ไส สิอยู่ใสสิไปใส บ่
ใส่ละ บ่ไปใส่แล้วสิอยู่นี่ บ่ไปใส่ก็จะ
ขึ้นฟ้าจน อยู่อยู่นี่ครับเดี๋ยวต้องเอาไปกับ ลูกหลานมายากมันไก่เมียปู ไอ้ตาคือว่า
มนต์หลวงปู่ไปอยู่แม่ฮ่องสอน ลองเบาลลองบอกดูไปอยู่แม่ฮ่องสอนบ่ ปัจจยตโนราโถ
พึ่งเจ้าของใดแล้วไม่ต้องพึ่งคนอื่น
มีคนพึ่งเจ้าของได้
ก็มีสมาธิมีปัญญาก็มี

ไม่ต้องกลัวใครนะ เกิดมาก็ไม่กลัวใคร
อาวุธยุทธภัณฑ์มีครบเพียง บ่ญาติหมอปลาบอลหลวงปู่ นี่อ่า
หลวงปู่ท่านก็บอกว่าอยู่ที่นี่นี่แหละนะครับ
คือพระเกจิอาจารย์ที่ท่านเป็น
สายทุดงพระวัดป่าเนี่ยนะฮะ
ท่านก็จะทุดงไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่หลายจังหวัดพอไปจำวัดอยู่ที่ไหนก็จะมีการสร้างวัดสร้างสำนักสงฆ์ต่างขึ้น
ตามแรงศรัทธาของญาติโยม เพราะฉะนั้นเวลาท่านที่ มีพรรษามากขึ้น
ท่านอายุมากขึ้นเนี่ยท่านก็จะไปจำวัดอยู่หลายที่
อย่างตอนนี้หลวงปู่แสงท่านก็จะมาอยู่ที่อำนาจเจริญ

นิกชนเนี่ยมากราบนามัศกาลหลวงปู่วันนี้มากันเยอะนะฮะทุกผู้ชมครับ

ที่มากราบไหว้นี่ถ้าผู้หญิงจะอยู่ไกลหน่อยห้าเมตรใช่ไหมตามกฎใหม่
อยู่ได้แค่ตรงนี้นะครับส่วนผู้ชายจะเข้าไปกราบใกล้ใกล้ได้
นี่ฮะคณะกรรมการวัดยืนยันอีกครั้งนะครับว่า
วัตถุมงคลของหลวงปู่แสงทุกรุ่น

หลวงปู่ท่านให้จริงให้ญาติโยมจริง

คุณผู้ชมคะขอต่อเนื่องกันอีกสักหน่อย
สถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐมค่ะวันนี้นะคะ
ก็มีทางในนามของทนายกองทัพธรรม
ในฐานะนายกสมาคมวัยยาวัจกรแห่งประเทศไทย คุณสุพัฒน์พจน์นิติสศิธรนะคะ
ไปพบตำรวจบอกว่าอยากจะแจ้งความหมอปลากับทีมงานนะคะ
ในกรณีร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืนตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เข้าไปในกุฏิของพระวิธีเทพมติพระลูกวัดวัดห้วยจราเข้

และไปกล่าวหาว่าพระวิธีอยู่กับศรีกาสองต่อสอง
ซึ่งมันเป็นความเท็จ
จริงแล้วศรีกาที่ถูกกล่าวอ้างนั้นเป็นผู้ชาย
แต่แต่งกายในลักษณะหญิง
และที่สำคัญเป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระวิธี
ที่มาช่วยทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู
นำข้าวไปให้ฉันทุกวันเจ็ดปีมาแล้ว
ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้กันสักนิดนึงนะคะ
ที่นำมาซึ่งการไปแจ้งความดำเนินคดี

ว่าบางทีก็เอาของมาเตรียมของมาถวายใช่ไหม
ไม่เคยครับมาแต่มาเอาไปกินครับ หนูมาเอาแต่ไปกินครับ
สองทุ่มกว่าก็เนี่ยค่ะเตรียมตัวจะกลับแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่งจะเลี้ยงเสร็จอะค่ะ ต้องเล่นที่วัดไหนเนี่ย ใช่ ใช่เข้าเข้าเข้าไปดูข้างในได้เลยค่ะ อ่าลอง
เดินเข้าไปดู อ่าลองเข้าลองเข้าไปดู
คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมคะหกเมษายนที่ผ่านมา

ทีนี้พอวันถัดมาคือวันที่เจ็ดเมษายน
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าพระวิธีไม่ได้มีความผิดนะคะ
แล้วก็รายงานไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
แต่พอความจริงปรากฏหมอปลากับพวกเงียบไปเลย
ไม่เห็นมาขอโทษมาขอขมาเลย
ทางญาติผีน้องของพระท่านก็ได้รับความเสียหาย
พระท่านเองก็ได้รับความเสียหายทางวัดก็เสื่อมเสีย
ในฐานะทนายความก็เลยไปแจ้งความเอาผิดหมอปลา ครับ

บุกรุกในเวลากลางคืนตั้งแต่สองคนขึ้นไป

คือนำข้อมูลบิดเบือนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ความผิดตามพรบคณะสงฆ์ทำให้คณะสงฆ์แตกแยก
บุกรุกเข้าไปเกินห้าคนเป็นการกระทำอันมิชอบ
ด้วยกฎหมายเข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจรนะคะ
ซึ่งก็คุณสุพัฒน์พฤษเนี่ยก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้พระวิธีท่านก็ไปแจ้งความเอาผิดหมอปลานะ
ซึ่งก็มองว่าหมอปลากับพวกทำความผิดสำเร็จไปแล้ว

มันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางวัดด้วย
แล้วมันก็เป็นการคุกคามพระพิสุขสงฆ์ด้วยค่ะ
หลังจากที่หมอปลาเขาเข้ามาแล้ว
พบภาพตรงนั้นว่าไม่ใช่เป็นผู้หญิง
ได้มีการขอโทษอะไรกับพระหรือเปล่า
ไม่มีแล้วฮะแล้วก็ปล่อยเรื่องเงียบมากระทั่งบัตรนี้ครับ
ในส่วนของผมเนี่ยในนามของทนายกองทัพธรรม
แล้วก็ในฐานะนายกสมาคมวัยวัชกรแห่งประเทศไทย
เห็นว่าการกระทำดังกล่าวนี้เป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แล้วก็เป็นการคุกคามพระภิกษุสงฆ์
ในการสอบสวนเนี่ยอาจขยายผลไปถึงว่า
มีใครเข้ามาบ้างมีใครร่วมกระบวนการบ้าง
พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเป็นละลายไปครับ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม
ก็ไปที่โรงพักด้วยนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าคือ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน

อย่าไปดำเนินการเกินอำนาจหน้าที่ของตัวเองค่ะ
จากเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นกรณีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่า
การที่เราจะอยู่ในสังคมเนี่ยฮะโดยเฉพาะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวัด
เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
อย่าไปดำเนินการเกินอำนาจหน้าที่ของตัวเอง

แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับอนุชนรุ่นหลังต่อไป
ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับทนายโนบิ

ทีมข่าวก็ถามไปที่ทนายเดชา
ทนายเดชาก็บอกสั้นว่าทนายโนบิมาขอคำปรึกษา
ถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ค่ะ
คือทนายโนบิหรือว่าทนายภัยศาลเนี่ย เขาก็จะไปดูเคสต่างไปพร้อมกับหมอปลา

ซึ่งตอนนี้ทางทนายอนัญชัยชายเดชทนายดังก็
กำลังที่จะเป็นตัวแทนของทางด้านของวัดหรือว่าพระ
ที่ถูกหมอปลาคุกคามในการดำเนินคดีเป็นทนายความให้
และทนายเดชากับทนายอนัญชัย
เพิ่งมีกรณีกันจากข่าวกรณีอะไรนะพวกสลากอะไรออนลงออนไลน์อะไรพวกนี้โอ้โห
แต่พอถ่ายภาพแบบนี้ก็เลยเป็นประเด็นเลยไง
เราก็เลยไปถามทนายอนัญชัยหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทนายอนัญชัยบอกว่าอย่างนี้ฮะที่เห็นทนายโนบิไปขอคำปรึกษาทนายเดชาเนี่ย
จะเป็นสิทธิ์คิดล้างครูก็เชิญ
ผู้ชมจำได้ไหมฮะ ทนายอนัญชัยบอกว่า
ตอนที่มีเหตุการณ์บาสมีดคู่เนี่ยทนายภัยศาลทนายโนบิ
หมอปลาเองน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาเนี่ยตอนนั้นถึงขั้นมากราบตักฝากตัวเป็นสิทธิ์เลยนะ

ไอ้โนบิตงโนบิตะนี่

นั้นแหละครับนะครับ เออ เออเพราะปราบคุณเป็นศิษย์ผมนี่
หมอปลาก็ฝากคุณกติกน้องฟ้าก็ฝากคุณ
ทนายไพศาลก็ฝากผมเป็นศิษย์
ถ้าศิษย์คิดล้างครูก็เชิญ
ว่าอะไรนะครับ ก็เลิกเป็นศิษย์กัน

ทำไม่ได้เยอะแยะ จะสู้คดีก็สู้กันไปนะ
อย่ามายุ่งกับพอ

ยุ่งแล้วมีปัญหาแน่นอน

นี่เป็นการประกาศตั้งของทนายอนัญชัย

มาบุกลุกมาคุกคามหลวงปู่แสง
ก็เลยจะตั้งทีมทนายกองทัพธรรม
ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือวัดวาอารามต่าง

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา

เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการปกป้อง
พระพุทธศาสนาหลังประกาศ

ประกาศไปแค่สองวัน

ได้ติดต่อเข้ามาขอเป็นทนายกองทัพธรรม

มีเป้าหมายในการทำนุบำรุงปกป้อง

จากการถูกบุคคลบุกรุก
มาปรึกษาขอให้ช่วยกรอบกู้ชื่อเสียง

ยิ่งตอนนี้มีรัฐบาลกับสำนักพุทธ

ผมทำงานเนี่ยทุกวันนี้ที่ออกสื่อออกอะไรผมทำงานเป็นทีมหมดนะครับผมไม่เคย

ทำงานคนเดียวเนี่ยมันเสี่ยงต่อการผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยเรามีการประชุมกัน
ปรึกษาหารือกันนะครับ รับรองครับทั้งสำนักพุทธ ทั้งรัฐบาลเนี่ย ไม่มีความหนักใจเลยครับเพราะเราทำงานอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย

เดี๋ยวจะตั้งเพจขึ้นมานะฮะ

มีทนายความทั่วประเทศที่จะมาร่วมกันเป็นทหารของกองทัพเพื่อปราบมารศาสนาให้หมดไป
นี่ทนายอนัญชัยบอกเราว่าอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าพูดถึงทนายหลายๆคนแล้วเนี่ยต้องพูดถึงคนนี้ค่ะ
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ก็เป็นหนึ่งในทีมของหมอปลาที่ไปไหนไปกันไปไหนไปด้วยตลอดกรณีของหลวงปู่แสงก็ไป
ทนายภัยศาลบอกว่ารู้สึกผิดมากนะคะอยากจะขอขมาหลวงปู่
หลังเกิดเรื่องเนี่ยนอนไม่หลับเลยนั่งสมาธิทุกคืน
อยากจะไปกราบขอขมาหลวงปู่ถึงวัด
แต่ก็ตัดสินใจว่าไม่ไปดีกว่าจะได้แบบไม่เกิดความไม่สบายใจกับกลุ่มลูกศิษย์นะคะ
ผมพูดตรงนะ ผมเนี่ยอยากกลับเข้าไปกราบขอเข้ามาท่านมากนะครับ
แต่เป็นการลดแรงปะทะนะครับแล้วก็ได้ตัดสินใจกับตัวเอง
บอกกับครอบครัวแล้วว่าอาจจะเป็นปลายเดือนกรกฎาหรือต้นเดือนสิงหา
ผมจะบวชนะครับอย่างน้อยสิบห้าวันแต่ใจอยากบวชหนึ่งเดือน
เพราะว่าเป็นการชำระล้างจิตใจ แล้วก็ เป็นการกราบขอขมาท่าน
ถามว่าวันนั้นถ้ารู้ถ้ารู้นะ จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เลย
แต่ก็มีบางกริยาที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมอันนี้ต้องกราบขออภัยลูกศิษย์
หลวงปู่แสงทุกท่านนะครับกราบขออภัยครั้ง
ทนายสำนึกมีความหิริมีหิริโอตตัปปะมีความละอายแบบในบาปจริงๆนะครับ
แล้วก็ได้พูดถึงกรณีทนายอนัญชัยประกาศตั้งทนายกองทัพธรรม
ที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อสักครู่ด้วยนะคะทนายภัยศาลก็บอกว่าก็ดี
จะได้ช่วยกันมาช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนา

หน่อยหลังจากที่วันนั้นมีการกราบขอโทษขอเข้ามา
หลวงปู่แสงที่บ้านพักที่เพชรชบุรีเนี่ย บอกว่า จะขอหยุดสักสองสามสัปดาห์มั้ง
นะเกี่ยวความเคลื่อนไหวต่างวันนี้ที่บ้านก็เงียบเลยนะฮะ
ที่บ้านลาดเพชรชบุรีนะครับ แต่ก็มีหลายคนที่เดินทางมา
ให้กำลังใจหมอปลานะค่ะบอกว่าอยากให้ทำหน้าที่ต่อไป
อะไรประมาณอย่างนั้นขณะเดียวกันหมอปลาเองบอกว่า
ของงดให้สัมภาษณ์นะครับในช่วงนี้เนื่องจากไม่อยากเปิดประเด็นใหม่
ให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีนำไปโจมตี แล้วเมื่อเห็นว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีต่างๆแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่ ก็ขอให้เรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจะดีที่สุด
จึงของงดให้สัมภาษณ์ในช่วงนี้เพื่อป้องกันความสับสน ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะฮะ